มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

คุณไปเจอตุ๊กตานางรำตัวหนึ่งเนี่ย

ปรากฏว่าไม่ได้เป็นเหมือนสัมภเวสี

มันกลายเป็นวิญญาณที่ตามคุณ

ไปทำบุญกับคุณแม่ค่ะที่วัดหนึ่ง
วัดหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วก็ดันมองไปเห็นเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งที่
มีตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตานางรำ

ตุ๊กตาเสือกบาน ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างนั้นนะคะ
ผูกติดไว้กับเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าจะมีรูที่เอาไว้เสียบ
เสียบแท่งเพื่อที่จะปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ก็มีเหมือนกับมีตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ
เอาลวดพันแขนสองข้างไว้
พันแขนสองข้างแล้วก็ขึงไว้อย่างนี้ ผูกกับเสา ไฟฟ้า ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่

ใช่หนูก็งงอย่างนี้ค่ะหนูก็แบบเฮ้ย เอาพันทำไมวะ

แล้วก็คิดในใจค่ะก็ขับรถผ่านไป
จนกระทั่งทำบุญไหว้พระเสร็จปุ๊บกลับบ้านคืนนั้นที่หนูนอนนะคะ
ก็รู้สึกว่าแบบมีผู้หญิงมานอนหัวเราะอยู่ข้างหลังหนู
คือหนูเป็นคนนอนตะแคงกับนอนคว่ำอย่างนี้ค่ะ
เขาก็จะมาหัวเราะ อยู่อย่างเงี้ย

ใช่ค่ะ หนูก็งงว่าแบบเฮ้ยมาหัวเราะทำไม
จนกระทั่งแบบหนูคุยกับเขาว่ามาหัวเราะทำไม
สักพักหนึ่งเขาไม่หยุด เขาจับมือหนูค่ะ
ดันไปข้างหลังแล้วเอาเท้ายันหลังหนูไว้ ฮะ

ที่บ้านหนูอะนะ บนเตียงหนูเลยค่ะ

หนูไม่ฝันค่ะหนูไม่รู้สึกว่าหนูฝันเลยค่ะ

นั่นน่ะสิคะหนูมีเจ้าที่มีห้องพระมีบรรพบุรุษ

เพราะว่าเขาสามารถเข้ามาอยู่บนเตียงหนูได้
ไม่เคยมีอะไรเข้ามาบนเตียงหนูได้เลย

ใช่ค่ะเขาคือคนแรกที่เข้ามาใกล้ตัวหนูขนาดนี้อืม
แล้วทำหนูเจ็บหนูเจ็บตัวเลยค่ะ
เจ็บแบบหนูรู้สึกว่าหนูตึงหนูเจ็บ

หนูคุยกับเขาค่อนข้างแรงเลยนะว่าแบบ

ทำแบบนี้ทำไมทำหนูทำไมหนูเจ็บปล่อยหนูได้แล้ว

แล้วหนูจะไม่ทำบุญให้ด้วย จะให้อยู่ที่นี่เลย

เขาร้องไห้จากหัวเราะ ค่ะแล้วก็เขาก็ปล่อย

คือแสดงว่าสิ่งที่เขาทำคุณนั่นน่ะ
ลักษณะเหมือนกับว่าเขาถูกจับขึง

แล้วก็ดึงไว้อย่างนี้ดันอย่างนี้

ถึงไม่ช่วยเขา ไม่ได้กลับค่ะ แล้วหนูได้กลับไปช่วยเขาไหม
ตอนที่หนูทำบุญตอนที่หนูกรวดน้ำให้เขา

แล้วเราคุยกันแล้วว่าโอเคแล้วนะ

เวลาหนูทำให้ใครหนูจะรู้สึกว่าแบบเขามารับไปแล้ว
สายป่านเคยไปทำงานกับพี่เดือนปรายมามา
แล้วพี่เดือนเนี่ยเคยทักสายป่านว่า

คือหนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่าสตูดิโอนี้

ไม่ใช่ที่นี่ค่ะอีกที่หนึ่งที่หนูถ่ายถ่ายกับพี่เดือนนะคะ
คือหนูรู้ว่ามีศาลพระภูมิหนูไหว้ศาลพระภูมิ
หนูไหว้พระพิคเนตตลอด
แล้วหนูไม่รู้ว่าชั้นสองมีพ่อแก่อยู่คือ
คือพี่เดินไปไหว้หนูก็ไหว้ข้างหน้าสารภูมิปกติอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามีวันหนึ่งที่อยู่ดีพี่เดือนเขาไปไหว้

แล้วหนูไปถึงกองหนูก็เตรียมตัวแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ป่านข้างบนลูกเขาถามหา
ฮะคุณเดิน ไปมาเนี่ยนะ เดินบอกป่านข้างบนลูกก็ถามหา ใช่ ใช่ค่ะ

งงว่าแบบแม่หนูเรียกพี่เดือนว่าแม่ใช่ไหมคะแม่หมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าแม่ขึ้นไปไหว้มา ไหว้พ่อแก่อะไรอย่างนี้
ข้างหูว่าให้สายป่านขึ้นไปหา

ก็เลยขึ้นไปดูแล้วเห็นกับตาแล้วหนูก็รู้
หนูขึ้นไปปุ๊บแล้วตาประสบเขาเรียกว่าสบตากับเขาพอดีค่ะ

ไปถ่ายรายการนึงแล้วมันค่อนข้างเพลียกันนะคะ

รายการก็ถ่ายกลางวันไม่ได้ตามชายหาดเพราะว่าแดดมันแรงเกิน
แสงมันแข็ง ก็ต้องนั่งรอให้เย็นนิดนึง
ตอนนั้นมันประมาณบ่ายโมงหนูก็เลยไปนอนพักผ่อนกับผู้จัดการ
แล้วก็หลับทั้งคู่แล้วอารมณ์ห้องพักอะค่ะ
มันจะเป็นทีวีอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นโซฟาขนาบข้างสองอัน
เป็นโซฟาเป็นตัวยูอะค่ะ
แล้วหนูก็นอนซ้ายขวากับผู้จัดการคือไม่มีใครนอนตรงกลาง
หนูตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้แต่ว่ามันยังไม่ถึงนาฬิกาปลุก
แล้วผู้จัดการอะ หนูไปปลุกผู้จัดการหนูไปขย่มอยู่บนโซฟาเขา
ไปยืนแบบพี่สุพี่สุแล้วลงไปนั่งแบบพี่สุตื่นเร็ว
แล้วเขาก็เงยหน้ามองหนูแต่หางตาเขาเห็นว่าป่านนอนอยู่ตรงนี้

เดี๋ยวก่อน ผู้จัดการเขาอยู่ตรงนี้

ไม่แล้วความรู้สึกของหนูเองอะหนูรู้สึกว่าหนูตื่นหรือหนูไปปลุกเขา
หนูหลับอยู่ค่ะคนที่มาปลุกเขาไม่ใช่หนู
คุณอยู่กับคุณสายป่านมานานยังฮะ แปดเก้า
ปีแล้วค่ะแปดเก้า ปีตั้งแต่ เขาอายุสิบแปดค่ะแปด เก้าปี

แสดงว่าเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆกับสายป่านบ่อยเหมือนกัน คือ
คือส่วนตัวอินเจอเจอกับตัวเองอะบ่อยอยู่แล้วค่ะ
แต่มัน มีครั้งนั้นที่ไปด้วยกันแล้วเจอแล้วมันมันมันเป็นเขาไงแสดงว่าท่าน
คือมองขึ้นมาแล้วมันแบบอ้าวคือเหมือนมาแตะๆหน้านิดนึงเหมือนปลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือน้องเขาเรียกพี่สุพี่สุคุณลืมตาขึ้นมา
คือจริงๆมันกึ่งหลับกึ่งตื่นตั้งแต่ตอนที่รู้สึกว่าโซฟามันแบบเหมือนมีคนขึ้นมาเหยียบแล้ว

ก็เลยรู้สึกเหมือนลืมตาขึ้นมาแต่ตัวเองขยับอะไรไม่ได้

คือคนปลูกปกติไม่น่าจะต้องปลูกใกล้ขนาดนี้ อืม
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำยังไงดีก็ท่องสวดมนต์เหมือนเดิมแล้วก็พยายามหลับตา
แต่ว่าหางตาก่อนที่จะหลับตาคือน้องนอนอยู่
คือเขาก็นอนหันหลัง เห็นข้างหลังเขานอนทั้งหมดอะค่ะอ้าว
แล้วเมื่อกี้ใครมาปลุกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แสดงว่าคนที่มาปลุกคุณที่หน้าแบบว่าประชิดคุณเนี่ย คุณเห็นเป็นหน้าน้องเขาเนี่ย

สรุปแล้วสืบได้ไหมครับว่าผีที่เราเจอคือ
ไม่ใช่เขาค่ะเพราะว่าพอพอเราหลับไปแล้วเราสวดมนต์อะ
เราก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเถียงเราอะค่ะ
คงมีคนเคยเล่าว่าผีด่า นี่ก็ผีด่าเหมือนกัน
เขาก็พูดออกมาว่ามึงท่องอะไรมึงท่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จนกระทั่งรู้สึกตัวมาถึงถึงมาเล่าให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสรุปได้มีการไปสืบไหมครับว่าผีตัวนั้น

ต้องกลับเราอะกลับเลยแต่เขาต้องนอนกันห้องนั้น

เราก็ไม่รู้เป็นใครแต่ว่าเป็นเสียงผู้หญิงเสียงแข็งๆหน่อยอะค่ะ
เรื่องที่จิตของสายป่านหลุดออกจากร่างจริงเนี่ย มันมีไหม
มีค่ะมีมีครั้งหนึ่ง ตอนใกล้วันเกิดค่ะ
อันนี้หนูแบบหนูจำไม่เคยลืมเลยค่ะ
มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวแบบมันคือที่สุดแล้วอะ

มันใกล้วันเกิดค่ะหนูจำได้เลยคือวันที่ยี่สิบห้าพฤษภา
หนูเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ
เป็นวันที่หนูต้องไปทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นโรงพยาบาลเก่า
นึกถึงโรงพยาบาลที่มีลักษณะเป็นไม้สีขาวเป็นเหมือนอนามัยสมัยก่อน

มักกะสันโอ้โห ผมรู้แล้ว ทางรถไฟมักกะสัน
แล้วเรามีสองซีนเช้าหลังจากนั้นพักสี่ซีน
นั่นหมายความว่าหนูไปถ่ายตอนเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมคะ
ถ่ายเสร็จซีนที่สอง เก้าโมง หนูก็ลงมานอนพัก
แล้วหนูก็หลับเลยค่ะหลับแล้วก็หลับไปได้สักพักหนึ่งรู้สึกร้อน
รู้สึกว่าแบบอยากจะตื่นแล้วปวดฉี่
อยากจะตื่นมาห้องน้ำแล้วเสียงพี่ๆเอ็กซ์ต้าก็คุยกันเสียงดัง

ก็ จะลุกมาฉี่ก็ลุกขึ้นมา
แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมตัวเบา
แต่ปวดฉี่อยู่นะแต่ทำไมตัวเบา
ก็เลยหันกลับไปมองตัวเอง
หนูอุทานไม่ถูกเลยค่ะ

หนูนอนอยู่อะแล้วหนูอะไรเนี่ยหนูงงไปหมดเลยค่ะ
หนูก็เลยตั้งสติแล้วหนูก็เลยลงกลับไปนั่งทับตัวเอง
แล้วหนูก็สับสนในตัวเองมากว่าแบบอันนี้คืออะไรหนูไม่เข้าใจ
ก็ลงไปนั่ง แล้วก็ตั้งสติ
แล้วก็ยืนฮึบขึ้นมายืนใหม่หันกลับไป

แล้วหนูหนูน้ำตาจะไหลเลยพี่มดดำ

คือวินาทีนั้นลักษณะเหมือนว่าคุณคิดว่าคุณคุณจากโลกนี้ไปแล้ว

ใช่ค่ะหนูคิดถึงพ่อถึงแม่
หนูบอกว่าไม่ใช่ที่นี่ไม่ได้

หนูยังไม่พร้อมเลยหนูยังต้องดูแลพ่อแม่อีก

ขอร้องเถอะอะไรก็ได้อย่าทำแบบนี้กับหนูเลยอะไรอย่างเงี้ย

หนูทำงานสุจริต งานที่หนูทำอยู่เนี่ยคืองานแสดง
เอาเงินทั้งหมดไปเลี้ยงพ่อแม่บุปการีของหนู

คือตัวหนูนอนอยู่ยังไงหนูพยายามจะแบบ

แล้วหนูก็ลืมตาขึ้นมาแล้วหนูลุกขึ้นมา

ตัวหนูติด ติดขึ้นมาด้วยอะ

หนูทำอะไรไม่ถูกทุกคนหนูลุกตัวหนูสั่น

มองมันคือความรู้สึกเหมือนเกิดใหม่เลยค่ะ

คุณไม่บอกใครณวินาทีนั้นว่า

มาหาหนูก็เลยโทรบอกเขาบอกพี่อินคะพี่อิน
มาได้ไหมหนูแบบหนูหลุด

เรารับสายค่ะ มันได้ยินเหมือนเสียงแบบ

แต่เราตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเพราะเรายังไม่รู้ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ

เราก็เลยวางวางเสร็จปุ๊บเราก็เลยรีบโทรกลับหาเขา

อาจจะเป็นเสียงอะไรแทรกเข้ามา

มันถ้าเกิดเราดูที่เขาเคยเล่าเล่ารายกงรายการอื่น

เหมือนเสียงเสียงแบบ วีดวีดอะ
เสียงแบบไม่ฟังไม่รู้เรื่องค่ะไม่ได้สับอะ
แต่ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นสัญญาณโทรศัพท์เราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอเขาเล่าแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ
พยายามมีบางสิ่งที่ทำให้เราไม่ได้ยินในสิ่งที่น้องจะโทรมาเล่าให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็พอเราจอดรถเสร็จปุ๊บเราก็รีบวิ่งขึ้นไปหาเขาแล้ว
โผล่หน้าเข้าไปเขาก็แบบทำท่าเหมือนจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่รู้ทำไงอะเราก็แบบตัวเราเองเรามีพระที่เราพกพกอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
รีบเอาพระไปกลัดให้เขาตอนที่เขาเพราะว่ามันจะต้องแสดงต่อค่ะ
แล้วก็บอกเขาว่าให้ให้อธิษฐานให้พระคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย
บอกเขาเสร็จเขาต้องแสดงปุ๊บเราก็เลยไปเดินดูรอบๆตรงที่เขาเล่าอะค่ะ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
แล้วก็ตั้งตั้งมุมทะแยงกับตรงที่เขาพักอะค่ะ
แล้วหญิงก็เลยขึ้นไปถามเขาอีกทีว่าเขานอนหันเท้าไปทางไหน
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาหันมาทางนี้คือเท้าเขาไปชี้ตรง ตรงศาลนั้นตรงศาล
เป็นศาลเล็กๆที่ไม่มีใครสังเกตเหมือนเป็นเล็กๆเลยอะ
แล้วหญิงก็ไปสังเกตก็เลยรู้สึกว่า เออคงคงเป็นตรงนี้
แต่เราก็เลยให้น้องแบบอธิษฐานขอขอโทษเขาว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะหันเท้าไปทางเขา
คือเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรแต่คิดเอาเองว่าอาจจะเป็นเพราะว่านอนหันเท้าไปทางนั้น
นี่แค่ช่วงหนึ่งนะฮะเรื่องราวมูเตลูของผู้หญิงคนนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ช่วงหน้าเรามีแขกคนสำคัญที่จะมาร่วมมูกับเรานะฮะจะเป็นใครช่วงหน้าฮะ